ไปต่อกันที่ กระบี่คุณผู้ชมคะตรงบริเวณแท้งน้ำ
มีคนไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่ง คาดว่าน่าจะถูกยิงจนตาย
ชาวบ้านเนี่ยไปแจ้งเหตุนะคะตกใจเหมือนกัน
จริงเนี่ยคนที่อยู่ในระแวกนั้น
เขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนด้วยแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดู
เพราะมันเกิดเหตุช่วงกลางคืนแล้ว ตำรวจสภ.เหนืองคลองนะคะ
รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิต
อยู่ตรงนี้เลยตรงแท้งปลาปลาแบบนี้
ที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอร่างของคนตาย
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายสิทธิชัยเดชเจริญ
หรือว่าในหมวดค่ะ อายุ สามสิบหก ปี สวมใส่เสื้อยืดคอกลมสีฟ้า
กางเกงขาสั้นลายขาวแดง มีร่องรอยบาดแผลนะคะ
ที่หัวเข่าข้างซ้ายหนึ่งแผลและที่หน้าเขาด้านขวา
มีรอยถูกยิงนะคะหนึ่งแผลค่ะพบปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอก
แล้วก็ยังมีมือถือของในหมวดคนตายตกอยู่ด้วยค่ะ
ตำรวจบอกยังมีรอยเลือดเนี่ยโอ้โหเป็นทางยาวเลย
จากริมถนนเข้ามาตรงถุงจุดเกิดเหตุก็คือตรงแท้งประปานี้ที่พบศพ
น่าจะถูกทำร้ายจากริมถนน แล้ววิ่งหนีเข้ามาตรงจุดนี้
คนก่อเหตุไล่ตามมาแล้วก็ยิงในหมวดค่ะก่อนที่จะหนีไป
ชาวบ้านแถวนั้นนะคะนางจันแรมค่ะบอกแบบนี้ว่าตอนกลางดึกคืนวันนั้นเลยที่เกิดเหตุ
สักตีหนึ่ง ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดใกล้ๆกับบริเวณจุดเกิดเหตุเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงรถยนต์เนี่ยขับออกไปแต่ตอนนั้นมันเป็นเวลากลางคืน
ก็ไม่มีใครที่จะกล้าออกมาดูค่ะ
ได้ยินกี่นัดได้ตอน นัดเดียว จึงมีเสียงคนทะเลาะอะไรบ้างไหม
ไม่ได้ยินเลยกำลังรับอยู่ ได้ยินเสียงปืนแล้วก็ได้ยินรถโอ้ผมเพราะว่าปืนเสียงปืนปังกับรถเขาไปขั้นนึง ค่ะ อ๋อได้ยินแต่เสียงปืนอย่างเดียวเป็นเสียงรถยนต์ อืมแต่ชัดว่าเปลี่ยนคือเสียงปืนแต่เราก็ไม่กล้าออกมาดู ไม่โลเอ็มหน้าตั้งเลยแต่เขาไม่เห็นอะไรกัดในใจก็นึกว่าวัยรุ่นมันยิงเล่นแบบนั้น
ทีนี้ทางด้านแม่ของคนตายนะคะในบวชคือผู้เสียชีวิต
แม่นางสุภาพรค่ะเดชเจริญอายุเจ็ดสิบสามแล้วนะ
แม่พอรู้ข่าวว่าลูกเสียชีวิตเลยเดินทางมาค่ะตรงบริเวณจุดที่พบศพลูก
ร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่คิดจริงว่าลูกจะมาโดนยิงทิ้งอยู่แบบนี้
จุดทูปไหว้แบบนี้นะคะร้องไม่หยุดค่ะ
จุดทูปเรียกดวงวิญญาณของในหมวดลูกชายให้กลับบ้าน

หัวใจคนเป็นแม่นะคะลูกตายทั้งคน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะคุณมะเหมี่ยวสุชาดาสิริคงของเรา

ไปที่วัดธรรมาวุฒิสรนารามที่จังหวัดกระบี่
โดยจุดนี้เป็นที่ตั้งศพนะคะของในหมวดในสิทธิชัย

ลูกชายมาบอกกับแฟนสาวบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปคุยธุระนอกบ้านหน่อยนะ
แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าจะไปคุยเรื่องอะไร
แล้วก็มีการติดต่อในตุ๊เป็นอดีตลูกเขยให้มารับที่บ้าน
ในตู้หรือนายฝันชัยค่ะคนนี้เคยคบหากับลูกสาวคนโตของแม่
แต่ในตู้เลิกรากับลูกสาวคนโตแม่เนี่ยไปหลายปีแล้วนะ
แล้วเห็นว่าเขาไปมีแฟนใหม่ด้วยที่อยู่ที่กรุงเทพ
เห็นเพิ่งจะกลับมาบ้านที่กระบี่เนี่ยได้สองสามวันที่แล้วนี่เองค่ะ
แม่บอกนะ ลูกชายเคยเล่าให้แฟนสาวตัวเองเนี่ยฟังแบบนี้บอกว่า
วันเกิดเหตุจะออกไปคุยธุระ แต่ไม่บอกว่าเรื่องอะไร
แล้วติดต่อให้ฝันชัยที่เป็นอดีตพี่เขยมารับที่บ้าน
ขับรถเก่งกันเข้ามารับนะคะนายฝันชัยหรือในตุ๊เนี่ยพากันออกไปข้างนอก
คิดว่าตอนที่ไปพูดคุยกันอาจเกิดมีปากเสียงแล้วตกลงอะไรบางอย่างกันไม่ได้
ลูกชายอาจจะโดนนายฝันชัยทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วคงพยายามวิ่งหนีเพราะเห็นว่ามันมีรอยเลือดเนี่ยหยดเป็นทางเลย
จนถึงตรงแท้งประปาที่ไปพบศพลูกชาย
แล้วลูกชายคงจะโดนยิงตรงบริเวณนั้น
คนก่อเหตุก็คงขึ้นรถขับรถหลบหนีไป
แม่บอกว่าไม่รู้ว่าคนร้ายที่อุ้มลูกชายไปยิงอะ
จะใช่ตัวในตู้อดีตลูกเขยหรือเปล่า

แต่ที่ผ่านมาเอาจริงเขาก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน

แม่ยอมรับว่าลูกชายในหมวด

เพิ่งพ้นโทษมาได้ประมาณปีเศษ
เห็นว่าลูกตั้งใจกลับตัวกลับใจ
จะทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเล็ก
ไม่คิดว่าลูกจะมาถูกยิงแบบนี้ค่ะ มาเที่ยวอยู่ปกติ เขายุ่งเฟสนานแล้วก็เพิ่งมา มาถึงก็ วันนั้นขึ้นไปเลยไม่ทิ้งแล้วก็กลับ
กลับมากระเตกขึ้นนะเจ้าว่ามารับ เข้าไปรับที่บ้าน อืม อืมเอารถอะไรเข้าไปรับแม่ ตัวแม่เองแม่สงสัยใคร รถเก๋ง แม่ก็ไม่รู้ต้องใช่ใครเหมือนกันเพราะว่าแม่
ทีนี้คุณผู้ชมครับไปดูหลักฐานจากกล้องวงจรปิดหน่อยนะคะ
ไปดูคลิปหลักฐานจากกล้องมันมีสองจุด
ปากซอยทางเข้าบ้านของในหมวดคนตายเนี่ยนะคะ
จะเห็นเลยว่าจุดแรกเนี่ยเป็นบริเวณที่ใกล้กับซอยของวัด

ขับผ่านหน้ากล้องไปค่ะตอนตีหนึ่งของวันที่ห้านะคะ
ทีนี้มีกล้องอีกมุมหนึ่ง
แต่มันเป็นอยู่ตรงในซอย

ไฟวาบมาแล้วรถของนายฝันชัยค่ะ
เขาทำอะไรเลี้ยวซ้ายเข้าซอย
เพราะเข้าซอยไปรับในหมวดคนตายตอนตีหนึ่งสิบนาที
ก่อนที่เขาจะออกมาด้วยกันทั้งคู่
แล้วหลังจากนั้นก็ไปเจอว่าในหมวดเป็นศพถูกยิงตายค่ะ

ในฝันชัยหรือว่าในตุ๊เนี่ยอายุสี่สิบห้าปี
ก็เป็นอดีตพี่เขยของในหมวดคนตาย
ไปพบตำรวจสพเหนือคลองแล้วนะคะ

ฝันชัยพาตำรวจไปที่บ้านด้วยนะคะ

ไปค้นหาชุดที่สวมใส่วันที่ไปรับในหมวดคนตายวันเกิดเหตุ

แล้วพาตำรวจเนี่ยไปดูรถเก๋ง

นำไปจอดไว้ที่บ้านเพื่อน
ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวไปสอบสวนอย่างละเอียดค่ะสำหรับในฝันชัย
ในฝันชัยเขาบอกแบบนี้บอกว่า
คืนวันเกิดเหตุในหมวดคนตายเนี่ย

แต่ก็ไม่ได้บอกว่าไปเอาเงินกับใคร
ก็เลยขับรถไปรับในหมวดไปส่งค่ะ
ใกล้กับตรงนั้นเลยจุดที่ไปพบศพในหมวดนอนตาย

แล้วเขาบอกว่าเขาแวะไปเติมน้ำมันก่อนค่ะ
พอส่งเสร็จเขาก็เลยขับรถกลับบ้านเลย
ไม่ได้อยู่ด้วยตอนที่ในหมวดถูกทำร้ายหรือถูกยิง
ยืนยันค่ะว่าตัวเองไม่รู้เห็นและไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ
พี่ตุ๊กเราเราถึงเลยขึ้นพอพี่ตุ๊กไปส่งเขาตรงนั้นใช่ไหม

คือข้าวแวะคือข้าวที่ได้ที่ลาดได้ประมาณนั้น

ผู้สื่อข่าวพยายามถามมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
บอกไม่มีไม่มีรักกันดียืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องแน่นอน
แต่ตำรวจยังไงก็ต้องคุมตัวในฝันชัยคนนี้แหละค่ะ
สอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

น่าจะมาจากเรื่องหนี้สินในกลุ่มค้ายาเสพติด
อาจจะเป็นปัญหาเก่าที่ในหมวดคนตายเคยไปยุ่งเกี่ยวด้วยค่ะ
เดี๋ยวตำรวจก็คงจะรู้เองแหละค่ะว่าใครเป็นคนทำนะคะ